เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องนี้อยากจะให้คุณทั้งสอง
คุณผู้ชมช่วยใช้วิจารณญาณในการดูหน่อย
เพราะว่าที่วัดสมณตุ้มท่า
อยู่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งออกอาการแปลกแบบนี้ค่ะ
ใช่ พี่กุมารไข่
ดีใจไหมครับดีใจไหม ดีใจดิ ดีใจมากเลยใช่ไหมครับ มาเหนือมาเหนือ

ที่เห็นเนี่ยเป็นเรื่องจริง
เหตุการณ์จริงภาพจริงคนจริงนะ
ไม่ได้เป็นการแสดงแต่อย่างใด
คนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยก็จะเห็นว่าผู้หญิงเสื้อเขียวคนนี้
เริ่มจากอาการสั่นก่อนยกมือพนม
แล้วก็เหมือนตบตักปรบมือดีอกดีใจ
บอกเหมือนชอบใจที่ได้มาร่วมงานเทวาพิเศษรูปปั้นไอ้ไข่
คนในงานเนี่ยตกใจเลยนะคะก็เลยมีคนมายกมือไหว้จุดทูปนี่แหละ
แล้วมาคุยด้วย มาคุยด้วยเลย นี่นี่

ที่เห็นทำท่าแบบนี้

เขาก็ลุ้นไปด้วยสนุกไปด้วยเหมือนเล่นไปด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วก็ถามไงว่าเป็นใคร
ผู้หญิงคนที่มีอาการสั่นนี่นะเขาก็บอกว่าเขาคือน้องไข่หรือไอ้ไข่นั่นแหละ

แล้วก็ดีใจมากนะที่ได้รูปปั้นหน้าตาดีแถมรูปหล่อด้วยดูสิ

ต้องบอกว่าพิธีที่เขาจัดอยู่นี้นะคะก็คือพิธีเทวาพิเศษ
พิธีปลุกเสกรูปปั้นไอ้ไข่มหาเศรษฐีของวัดโสมณัฐตุ้มท่าตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

อาทิตย์ที่แล้วเรายังเล่าสู่กันฟังว่ามีการปั้นรูปปั้นนี้ขึ้นมา
เสร็จแล้วนะคะออกมาสวยงามเลย
ทางวัดก็เลยได้ร่วมแรงร่วมใจจัดสร้างขึ้นมา
นำมาปฏิสถานเอาไว้ภายในสารวัฒน์
ให้คนทั่วไปได้มากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ซึ่งการทำพิธีครั้งนี้ค่ะก็มีการสร้างรูปปั้นเหมือนขึ้นมา
ขนาดสูง หนึ่งจุดห้า เมตรเลยนะ
ช่างที่ปั้นเนี่ยมาจากจังหวัดแพร่ชื่อว่าช่างเอส
ก็มีความสามารถมีทักษะด้านนี้แหละ
ส่วนการทำพิธีเทวพิเศษเหรียญและรูปปั้นไอ้ไข่มหาเศรษฐีนั้นนะคะ
พระครูใบดีกาทศพลยานเมธีหรือครูบาหนุ่ยเจ้าอาวาส
ได้ร่วมกับพระเกจิดังของจังหวัดพยาวค่ะ
นั่งปรกปลุกเสกกันรวมกันหลายรูปเลยทำให้เป็นพิธีที่เป็นมงคลมากขึ้น
นอกจากนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมก็ยังมีการสร้างเหรียญผ้ายัน
และวัตถุมงคลอื่นที่เป็นของไอ้ไข่หรือว่ากุมารเทพไข่ด้วย
ใครที่เริ่มสายศรัทธาก็สามารถเช่าบูชาไปได้
เป็นการเสริมสิริมงคลสร้างขวัญกำลังใจให้มีที่ยึดเหนียวจิตใจให้กับตัวเอง
จะได้มีกำลังใจไปทำมาหากินไม่ใช่ว่าเช่าบูชาไปแล้วนอนอยู่บ้านเฉย
ชีวิตก็จะไม่ได้ดีขึ้นนะคะอันนี้ต้องเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริง
ไปได้เรายินดีนะคุณผู้ชมแต่ว่าอย่าลืมนึกถึงว่าเราทำอะไรเราก็ได้อย่างนั้นแหละ
คือเรื่องของความเชื่อบางทีมันห้ามกันไม่ได้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเชื่อมากเชื่อจนหลงเชื่ออาจจะถูกหลอกก็ได้
เพราะมันมีมิจฉาชีพที่มีเรื่องราวของความเชื่อเนี่ยเอามาเกี่ยวข้องเอามาหลอกลวงกันอยู่อย่าง